การอุปสมบทหรือการบวชคือการหวังเข้าหาความสงบในพระพุทธศาสนาไม่ได้ปรารถนาในลาภยศจึงไม่ยึดถือฤกษ์ยามแต่อย่างไร
ผู้ที่จะบวชควรหมั่นไปมาหาสู่พระผู้เป็นอุปัชฌาย์และคู่สวดเพื่อท่องคำขานนาคให้คล่องและเรียนรู้ระเบียบวิธีการต่างๆทั้งการกราบ
กรวดน้ำ การรับประเคนของ และเตรียมเครื่องอัฐบริขารให้ครบแปดอย่าง
เมื่อใกล้วันอุปสมบทควรจัดดอกไม้ธูปเทียนไปบอกลาและขอขมาต่อญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือตามประเพณี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน